เริ่มกันที่เรื่องราวของยอดสุน่าหมายเลขหนึ่งทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
เจ้ามุยธิรสินแดงดาล่าสุดนะครับก็เข้าพิธีอุปสมบทที่จังหวัดสุรินทร์
และจะบวชเป็นเวลาเจ็ดวันครับ
รสินแดงดานะครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยและเจ้าของตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบหก ครับ
ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดอินทราสุการามหรือว่าวัดหลวงปู่เจียมนะครับในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
โดยถือเลิกพิธีเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะครับ
โดยมีคุณพ่อประสิทธิ์และคุณแม่กาญจนาแดงดารวมถึงภรรยาและลูกชาย
นอกจากนี้ก็มีญาติสนิทประมาณ สามร้อย คนรวมถึงแฟนบอลก็เข้ามาร่วมในพิธีด้วยนะครับ
พิธีใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับจึงเสร็จสิ้นโดยธีรศิลป์นั้นได้รับฉายาว่า
พระคัมภีระธรรมโมนะครับซึ่งแปลว่าผู้มีธรรมอันลึกซึ้ง
ซึ่งทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของธีรศิลป์นั้นต่างตื้นตันและปลื้มใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายครับ

พระธีรสินนั้นจะใช้เวลาศึกษาธรรมทั้งหมดเจ็ดวัน
และมีกำหนดลาศิกขาในวันที่ หนึ่ง มกราคม สอง
หลังจากนั้นครับจะมอบรั้วโรงเรียนที่สร้างให้กับโรงเรียนวัดอินทราสุการาม
พร้อมกับลูกฟุตบอลหนึ่งร้อยลูกนะครับให้กับโรงเรียนต่างภายในอำเภอ